หน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาหนักมากเลยนะ
ว่านางเอกแถวหน้าวิกหมอชิดเตรียมติดปีก

ที่จะบินออกจากต้นสังกัดเดิม
เพื่อที่จะผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระนะคะ
แต่ว่านับรายชื่อนางเอกแถวหน้าของวิกหมอชิดเนี่ย
มีไม่กี่คนซึ่งที่ติดโผล่อยู่คนหนึ่งก็คือ

เรียกได้ว่าเป็นลูกหม้อลูกรักคนหนึ่งของช่องเลยนะคุณ

ก็เลยให้เธอออกมาเคลียร์กันหน่อยว่าสรุปแล้ว
จะอยู่หรือจะไปไปฟังกันค่ะ

หลายคนก็รอดูว่าจะหมดไม่หมดอะไรอย่างนี้

ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านางเอกคนนึงจะหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่ซีก็ไม่อยู่อะไรอย่างนี้ไปกัน

จริงเหรอค่ะก็หนูว่ามัน
เขาเรียกว่าอะไรคะเป็นความคิดส่วนบุคคลเราก็
เราก็ต้องให้เกียรติทุกคนในการตัดสินใจค่ะ
คือแต่ทุกวันนี้คือหนูก็มีความสุขดี
แล้วก็เราได้โอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่เสมออยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ด้วยกันกับต้นสังกัดเดิมอีกนาน
ถึงแม้ว่านักแสดงคนอื่นเขาจะผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระแต่
คนที่เป็นนักแสดงอิสระเนี่ยเขาให้เหตุผลนะว่า
อยากจะหาประสบการณ์จากที่อื่นบ้าง

แล้วบางคนเนี่ยเขาผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระ

เพราะว่าเวลามันมีการผูกมัดด้วยสัญญา

บางคนอยากจะเปิดโอกาสใหม่ให้กับตัวเองก็ไป

ลุ๊กเนี่ยไม่ได้ไปไหนยังอยู่อีกนานนะคะ